คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องนี้ค่ะคนในพื้นที่บอกว่าเอ๊ะ
เป็นความอาถรรพ์ของต้นโพหรือเปล่าเพราะว่าต้นโพนี้เป็นต้นโพเก่าแก่
อายุเป็นร้อยปีนะคะไฟไหม้ครับที่ต่อต้นโพค่ะ
ที่ภายในสอนอพระพลาชัยเมื่อคืนนี้นะคะนี่ค่ะโอ้โห
ไม่มีที่มาที่ไปไม่รู้สาเหตุอยู่ดีไฟลุกไหม้พลึบแบบนี้
แต่เป็นต้นโพที่ตายแล้ว ใช่ค่ะเป็นตอเนี่ยค่ะ
ล่วงมาอย่างนี้เลย ครับ สองทุ่มยี่สิบค่ะ
อยู่ภายในสอนอพระพลาชัยนะคะเจ้าหน้าที่ก็พยายามที่จะมาเนี่ย ฉีดน้ำสกัดไฟ ระงับเหตุได้ภายในสิบนาทีไม่มีคนเจ็บไม่มีคน
ต้นโพต้นนี้เนี่ยคาดว่าอายุเป็นร้อยปีนะคะ
คือเป็นต้นไม้ขนาดใหญ่อยู่คู่กับสถานที่ตรงนี้มานานมากแล้ว
พอเริ่มก่อตั้งสถานีตำรวจนะคะ

คาดว่าก็คงจะหมดอายุไขของต้นไม้
ไม่ได้ตัดทิ้งไม่ได้อะไรปล่อยให้แห้งอยู่แบบนั้นค่ะ
จนเหลือแต่ตอนะคะก็ผุดขึ้นมาจากพื้นดินอะ

เจ้าที่บอกว่ายังไม่สรุปสาเหตุว่าทำไมไฟไหม้นะคะ
ชาวบ้านก็เลยพูดถึงว่าเอ๊ะหรืออาถรรพ์อะไรหรือเปล่า
เพราะว่าก่อนหน้านี้ค่ะเขาก็เชื่อว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อยู่ที่ต้นโพต้นนี้นะคะ

ท่านอยากจะสื่อสารอยากจะบ่งบอกอะไรบางอย่างไหม
เราก็เลยให้คุณสุชาดาสิริคงทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะ

ต่อต้นโพที่ถูกไฟไหม้
เจ้าที่ก็นำออกจากผนังแล้ว
ก็ไปทำความสะอาดอะไรกันนะคะ
ต่อต้นโพอยู่ที่บริเวณคล้ายกับร้านอาหารนะคะ

ไปสอบถามข้อมูลจากสิบตำรวจเอกนรเศรษฐ์เขียนสุวรรณผู้บังคับหมู่
ผู้ช่วยพนักงานสอบสวนสนพระพลาชัยหนึ่งก็บอกว่า
ไฟไหม้ไม่มีสาเหตุจริงๆแล้วประเด็นคือไหม้จากภายในของโคนต่อต้นโพค่ะ
ไม่ได้ไหม้จากข้างนอกเหรอ ไหม้จากด้านในแล้วก็ลามมา
แล้วไม่ได้ลามไปตรงอื่นเลยลามออกมาที่เปลือกนอกของต้นโพ
แล้วก็ไหม้เฉพาะที่ต้นโพถ้ามองในมุมวิทยาศาสตร์
อาจจะเป็นไปได้ในลักษณะที่ว่า คนทิ้งก้นบุหรี่ไปที่กลางต่อต้นโพหรือเปล่า
มันตกลงไปข้างล่าง ใช่ทิ้งโยนลงมาค่ะ
แต่เขาก็เลยสงสัยแหละว่าเอ๊ะแล้วทำไมเหมือนกับไหม้จากด้านในก่อนนี่นะคะ
หรือเป็นเรื่องอาถรรพ์เจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สิงสถิตอยู่ที่ต้นโพต้นนี้
ชาวบ้านบางส่วนเขาเชื่อมโยงว่าอาจจะเป็นเรื่องของอิทธิฤทธิ์
พ่อปู่เจ้ายี่กอหงที่มีสารตั้งอยู่ด้านบนชั้นสี่ของโรงพัก
คือพ่อปู่เจ้ายี่กอฮงเนี่ยท่านเป็นเจ้าของที่ดินเดิม

แล้วให้ที่เนี่ยให้ตำรวจเนี่ยสร้างเอาที่ดินเนี่ยสร้างเป็นสถานีตำรวจ
ใช่ตำรวจเขาให้ข้อมูลแบบนี้แล้วที่ผ่านมา

เคยไฟไหม้มาแล้วด้วยรอบหนึ่งอ่า

อาจจะแบบ มีต้นต่อเพลิงไหม้มาก็อย่างเส้นบุหรี่
บุหรี่พวกเศษบุหรี่พวกอะไรอย่างนี้อาจจะเป็นไม่ได้
เพราะอยู่ดีไม่น่าจะไหม้เพราะว่ามันไหม้แรงครับเมื่อคืน
ก็อยู่ดีก็ไหม้ตั้งแต่ต้นต่อคือไหม้ตั้งแต่ข้างล่าง
เหมือนว่ามันไหม้ข้างในครับมันไม่ได้ไหม้ข้างนอกมันไหม้ข้างในต้นไม้
คือพอไหม้ข้างในแล้วมันก็ขึ้นขึ้นบนลามขึ้นบนไป
คือเมื่อวานผมก็อยู่ครับแต่อยู่ข้างในห้องก็เลยออกมาดู
มาดูก็เห็นมันไหม้ตั้งแต่ต้นที่ถ่ายรูปเอาไว้นะ
ว่าไฟไหม้ปุ๊บผมเดินออกมาเนี่ยมันไหม้แบบไหม้แบบเต็มต้นแล้วครับ
ไหม้ลุกหลามผมเคยมาอยู่มันไหม้อยู่ทีนึงครับ
แต่ว่าไม่ได้ไหม้แรงอย่างนี้นะครับไหม้อยู่ทีนึงแล้วก็ดับกันเองครับ
เอาน้ำเอาอะไรมาสาดกันเองก็ดับ ใช่คือใช่แต่ครั้งนี้แรงเขา
สุดท้ายเขาเลยเอาออกน่าจะออกก็น่าจะเป็นสาเหตุ
เพราะมันไหม้แรงเขาเลยเอาออกแต่ปกติแล้วก็เคยไหม้อยู่ทีนึงผมจำได้แต่ว่า
ทีมข่าวได้คุยกับป้าเล็กค่ะนางนันทาสมบูรณ์อายุเจ็ดสิบสี่แล้วนะคะ
เป็นแม่ค้าขายข้าวที่โรงพักมาสามสิบปีแล้ว
บอกว่าต้นโพต้นนี้อายุเป็นร้อยปีจริง
เมื่อก่อนต้นโพต้นนี้เป็นต้นไม้ใหญ่ค่ะอยู่คู่กับสถานที่ตรงนี้
พอเริ่มก่อตั้งโรงพักเนี่ยไม่เคยตัดไม่เคยอะไร
ก็ปล่อยให้ต้นโพหมดอายุขายยืนต้นตายไปเอง
ไม่มีใครกล้าตัดจริงตามความเชื่อไม่มีใครกล้าตัดต้นโพเก่าแก่นะคะ
อยู่ตรงนี้มาก็ไม่เคยเจอเรื่องอะไรแปลก
เจ้าถี่เจ้าทางผีสางอะไรก็ไม่เคยเจอ
ถ้าใครจะมองว่าเป็นอิทธิฤทธิ์ของพ่อปู่เจ้ายี่กอหงก็ขอให้มองว่า
เป็นการเผยแพร่ให้คนรู้จักมากราบไหว้บูชาพ่อปู่ก็แล้วกัน
เพราะว่าสารเนี่ยค่ะอยู่บนชั้นสี่แบบนี้ค่ะ
ส่วนมากคนจะไปขอโชคขอลาบ ใช่คนไปกันเยอะ
ผมเพิ่งดูรายการของคุณมดดำคชาพาเมื่อเย็นคุณเขมสอน

ชาพาพาไปดูเนี่ยพามาดูที่นี่เลย
ใช่นี่ไงก็เลยมีภาพคนไปขอเลขขออะไรกันเต็ม
พามาดูที่ศาลของพ่อปู่ที่นี่เลยฮะ
ชั้นสี่แบบนี้ค่ะ ใช่ใช่ นี่นะคะ เนี่ยอ๋อเมื่อคืนเกิดเหตุต้นโพ อ๋อ ครับ
หลายคนเลยค่ะครับทีมข่าวก็เลยไปคุยด้วยอืม
เขาก็เลยบอกว่าส่วนใหญ่คนที่มากราบขอพรพ่อปู่ขอพระพิคเนตด้านหน้าสอนอก็จะมาซื้อลอตเตอรี่ตรงนี้แหละ
ครับ วันนี้คนก็ถามอยู่หลายเลขเหมือนกันก็จะมีเลขที่ตั้งของสารพ่อปู่เจ้ายี่กอฮงอะค่ะ
ตั้งอยู่เลขที่สี่สี่เจ็ดชั้นสี่ โรงพักก็คือสนพระพลาชัยหนึ่งอย่างเงี้ย
มันก็มีเลขหลายเลขนะคะเขาก็ไปขอดูกันว่าเอ๊ะมีเลขนี้เลขนั้นไหม
พ่อค้าแม่ค้าขายลอตเตอรี่ก็บอกแบบนี้นะคะคนไปซื้อกันเยอะค่ะขายดีค่ะ

น่าจะเกี่ยวกับบ้านเลขที่พ่อปู่ค่ะพ่อปู่ที่ที่สอนอนี้
บ้านเลขที่สี่สี่เจ็ดค่ะ ส่วนใหญ่เขาเขาก็จะมาไหว้แล้วก็จะมาซื้อเลขนี้หรือว่ายังไงคะ
ส่วนมากก็จะเป็นแบบนั้นนะคะไหว้แล้วก็เห็นบ้านเลขที่ก็จะซื้อ
ถือว่าเป็นเลขที่ขายขายดีไหมแบบมีคนมาถามเยอะ
ใช่ค่ะส่วนมากจะเป็นคนมาไหว้เขาเห็นบ้านเลขที่เขาก็จะแบบคนนับถืออย่างนี้ค่ะ
ส่วนมากจะเป็นคนนับถือพ่อปู่ก็จะซื้อ พี่มาทำงานมันก็มีแล้วอะ มีแล้ว
เพราะแต่ก่อนมันเป็นโรงพักไม้ไงแล้วเขาก็มาพอมาปีอ่า
ก่อนสามแปดเขาก็ย้ายไปอยู่สวนมะลิก็มาสร้างเป็นตึก
สร้างเป็นตึกพอเสร็จเขาก็กลับมาอยู่โรงพักนี้ต้นไม้มันก็เก่าแก่อยู่อย่างนี้แหละ
ไม่ได้ไปไหนแต่ไม่มีใครกล้าโค้นกล้าสักไง
แล้วเพิ่งมาสับไปเมื่อไม่กี่ปีนี้เองเราก็รู้สาเหตุไปมาจากอะไร
อยู่อยู่มาเมื่อคืนไฟมันก็ลุกขึ้นมา ป้าเห็นไหม ตอนไฟไหม้
ก็เห็นไฟมันพุ่งมา แรงไหมคะก็ไม่แรงเหมือนเหมือนเปลวไฟขึ้นมาจากป่องอะ
เพราะมันไม่ได้ขึ้นมาจากต้นข้างนอกนะมันขึ้นมาเหมือนป่อง
เหมือนภูเขาไฟถึงไม่มีอิทธิฤทธิอะไรคนก็มาอยู่แล้ว
เพราะขึ้นชื่ออยู่แล้วตั้งแต่ดึกดำบันมาแล้ว
เพราะที่นี้เป็นที่ของเขาไงทุกคนรู้จักหมด
ที่ที่มีรุ่นใหม่ใหม่ที่ไม่รู้จักเขามาขอหวยพอเขา search เขาไปลงอะไรนะ Google เหรออ่าก็ไป search กันมาแล้วก็มากัน